สมัยที่ผมขับแท็กซี่เมื่อยี่สิบกว่าปีเนาะ ยี่สิบกว่าปีก่อน
ผมเริ่มขับตั้งแต่ปี สามสอง พศสามสิบสอง
กลับมา จนมาเกิดเรื่องเมื่อปี สองพันร้อยสี่สิบ สมัยนั้น
ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สมพงษ์เลือดทหารได้รับการชื่นชมในฐานะแท็กซี่คนซื่อ
ตอนนั้นสมพงษ์อ้างว่า เก็บเงินและทรัพย์สินได้มากมายและคืนให้เจ้าของ
โดยสวมบทเป็นพลเมืองดีแกล้งโทรเข้ามาที่รายการร่วมด้วยช่วยกัน
ยสาร นักท่องเที่ยวคนไทยนะคะ อ๋อคืนเขาเรียบร้อยแล้วครับผู้โดยสารคนไทยครับผมของคุณวรวรรณ ครับคืนเรียบร้อยครับ
ค่ะสามล้านบาท สมพ
กลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืน ได้รางวัลตอบแทนมากมาย จนวันที่

ตำรวจท่องเที่ยวร่วมกับรายการร่วมด้วยช่วยกัน

แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
พิธีมอบรางวัลถูกเบรก
เพราะเจอพิรุธหลายอย่าง

และฝรั่งเจ้าของเงินไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้
นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่า
พลเมืองดีที่โทรเข้ามาอ้างชื่อวิโรจน์นั้น
รู้ข้อมูลของนายสมพงษ์เป็นอย่างดี
รู้แม้กระทั่งบ้านเลขที่ ภรรยาทำงานอะไร

พร้อมกับดำเนินคดีฉ้อโกงประชาชน
ศาลสั่งลงโทษจำคุก สาม ปี
ให้ชดใช้ผู้เสียหาย สองแสนห้าร้อย บาท
สมพงษ์สารภาพจนหมดสิ้น
ผมรับโทษสมัยนั้นศาลตัดสินมา จะปีครึ่ง

ติดมาได้กี่เดือนอะสิบสามสิบสามหรือสิบสองเดือนอะ
ทุกวันนี้ผมก็ปกติผมก็ทำเกษตรกรรมอยู่นะ
มาเป็นสิบปีแล้วเนี่ย
เลี้ยงปลาเมื่อสมัยก่อนเลี้ยงกุ้ง

พอเศรษฐกิจกุ้งไม่ดีผมก็มาปล่อยปลาเบญจพรรณ
แล้วก็ ปลูกพวกผลหมากรากไม้พืชผัก

เพราะชีวิตเราชอบมาตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กใช่ไหม อืม

ก็ทิ้งไม่ได้มีงานพวกเรียกเอาแล้วก็ไป
งานเล็กงานน้อยงานคอนเสิร์ตงานอะไรก็ไป
แต่ว่าร้านอาหารลงประจำเนี่ยคือเลิกไม่ได้ไปแล้ว
แต่ถ้าจิตไม่ดีร้านอาหารก็แย่ก็

ขอไม่ต้องอะไรมากขอให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ผ่านพ้นไป
คือเราก็ไม่ใช่ว่าจะไปบอกไปสอนใครหรอก
ตามที่สายตาของสังคมเขาว่า

เราสู้กับชีวิตประจำวันของเราไปต่อวันก็พอละ